มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือเรื่องของน้ำเมามันเปลี่ยนนิสัยเนี่ยแล้วพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอด
อันนี้เป็นเรื่องของพี่กับน้องก็ตั้งตั้งวงกินเหล้ากันก่อนเพื่อนๆกลับไปเสร็จแล้วปรากฏว่าพี่กับน้องอยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยลักษณะเหมือนมีความ เหมือนเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกคล้ายๆกับผู้พิการด้วย
ปรากฏเหมือนพี่พูดไม่เข้าหูน้องบอกกวนประสาทก็เลยเขาบอกว่าล็อกคอพี่จนสลบแล้วรวมสาวหมัดเป็นร้อยหมัดพี่ตายค่ะ ครับ
ไปตรวจสอบปรากฏผู้ก่อเหตุไม่ได้ไปไหนนะคะก็นั่งรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ใต้ถุนบ้าน
นายสุเทพแก้วอรามอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนก่อเหตุค่ะเป็นคนน้อง
ทีนี้พอเจ้าที่ขึ้นไปบนชั้นบนของบ้านตรงนอกชาน
คุณผู้ชมดูสิเมื่อกี้เนี่ยไปเจอศพศพของนายมณัฐแก้วอร่ามอายุห้าสิบแปดปี
ก็เป็นพี่ชายนี่แหละค่ะของเขาเองนี่แหละของนายสุเทพ
นอนตายอยู่หน้าเต็นต์นะคะคุณผู้ชมแล้วบริเวณต้นคอ
เห็นว่ามันมีร่องรอยแล้วที่หน้าก็มีรอยเขียวช้ำ
รอยเลือดนี่กระจายไปทั่วเลยห่างจากร่างของนายมณัฐเนี่ย
มีลูกสุนัขสีขาวนอนตายอยู่ด้วยอีกนะคะ

ผมก็นั่งดื่มเหล้ากับพี่ชายแล้วก็มีเพื่อนผมด้วยนะอีกคนนึง

ตอนนั้นผมอยู่กับพี่ตามลำพังนะคะอยู่กันสองคนแล้วก็กินเหล้ากันต่อ
เขาบอกแบบนี้ว่านี่หมาที่ตายเนอะเมื่อกี้
พี่เนี่ยไปพูดจากวนประสาทเขา
ตัวเขาเองก็บอกเขาเหนื่อยจากการทำงานมามากแล้ว

ตัดสินใจเอามือขวานั้นล็อกคอแล้วล็อกเข้าไปตรงลูกกระเดือกคุณผู้ชมคะ
สุดท้ายพี่แน่นิ่งหลังจากนั้นเขารัวสาวหมัดกำปั้นนี่แหละ
ต่อยหน้าพี่อีกเป็นร้อยครั้งร้อยครั้งนะคุณคิง
พี่ยังไม่ตายเขาพูดแบบนี้นะแล้วเขาก็เลยไปนอน
เช้ามาปรากฏอ้าวพี่ตายก็เลยไปบอกชาวบ้านค่ะ
ตัวเขาเองยืนยันว่าแม้เคยจะมีประวัติการเสพยาแต่เลิกแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังจะรอเข้ารับการบำบัดในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ตอนเกิดเหตุผมไม่ได้เสพยาผมกินเหล้าอย่างเดียว
แต่ผมทนไม่ได้เพราะอะไรไม่ใช่แค่พี่พูดไม่เข้าหูผม
แต่ผมเนี่ยเหนื่อยพี่ชายไม่เคยช่วยงาน
ตัวผมเองนี่แหละต้องเป็นคนดูแลหุงหาข้าวให้กิน
แถมต้องไปหาข้าวที่วัดมาให้กินเกือบทุกวัน
พี่ชายวันเอาแต่นอนเขาบอกแบบนี้ค่ะ

หนึ่งเหนื่อยมาด้วย เขาเอาแต่นอนทั้งวัน

นึกไหมตอนนี้อยากจะขอโทษเขาไหม ก็อยาก มัน มันไปไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างนี้ไปไม่ได้แล้ว กินยาเสพยาบ้าด้วย
ผมไม่ได้เสพตัวเดียวได้เลย อืมเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เสพลักษณะการพูดการจากับผู้สื่อข่าวเนอะก็
ก็ยังรู้สึกแปลกอยู่นิดนึงนะคะ

นักข่าวสองพี่น้องนี่ดื่มเหล้า

พี่ชายเนี่ยเคยเรียกขอความช่วยเหลือด้วยนะ

มารู้อีกทีอ้าวปรากฏคนพี่ตายซะแล้ว

มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวเดินไม่ค่อยได้
ก็ออกแนวเป็นเหมือนเป็นลักษณะของผู้พิการ
ตอนนี้กำลังรอทำบัตรผู้พิการและแถมติดเหล้าอย่างหนักด้วย

หรือว่านายสุเทพน้องชายนะคะบอกว่าก็มีประวัติเรื่องของการเสพยา
เดี๋ยวรอเข้ารับการบำบัดแต่กลายเป็นว่ามาก่อเหตุสลดฆ่าพี่ซะก่อนนะคะ